สามีภรรยาชาวราชบุรีเขาต้องการออกมาขอความช่วยเหลือ

สองปีก่อนเขามีพิธีการไหว้ครูนะฮะที่สารเจ้าที่สมุทรสาคร
แต่เกิดเหตุการณ์มีพลุตกใส่
และลูกสาวเขาถูกพลุตกใส่

แล้วถูกเพื่อนล้อมือผีมือผี

น้องยังเล็กอยู่เลยนะคะ มันก็ผิดรูปเนี่ยบิดบิดไปแบบเนี้ย
มันก็เป็นความทุกข์ใจของน้องเองของครอบครัวเอง
คุณหมอบอกว่ารักษาได้นะแต่ว่าใช้เงินเยอะมากเลย
คุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมเงินเรื่องของค่าเดินทางด้วย
นะครับนางจันทิมาเจริญสุขแล้วก็นายนบพลเสาเกิดนะฮะเป็นสองสามี
ภรรยาก็ออกมาวิงวอนร้องขอความช่วยเหลือ
จากลูกสาววัยหกขวบชื่อว่าน้องออมสินกลายเป็นเด็กเกือบพิการ
จากภาพที่เห็นมือขวาน้องหงิกงอไปแล้วครับ
ผังผืดมันเกาะจากการถูกพลุไฟ
ทั้งสองข้างเลยมันตึงเดินลำบากนะยืนก็ลำบากด้วย
หลังจากที่สองปีก่อนเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าไปเที่ยวงาน
น้องออมสินยืนดูพอดีครับนะฮะสองปีที่ผ่านมา
ครอบครัวหมดเงินรักษาลูกเยอะแยะมากมาย
ดูลำตัวสิคุณผิวหนังแบบลอกหมดเลยอะฮะ
ผังผืดมันเกาะตรงที่ขาหนีบด้วยน้องก็เดินลำบากนะฮะ
ตอนเกิดเหตุเจ้าของงานให้เงินมาหกหมื่นกว่าบาทแต่มันไม่พอครับ
แม่ของน้องบอกว่าสามีรับจ้างเข็นผักในตลาดที่ราชบุรี
รายได้ต่อเดือนเองก็แทบจะไม่พอใช้
หลังจากลูกสาวประสบอุบัติเหตุเธอต้องออกจากงานมาดูลูกที่บ้าน
พยายามหาขนมไปขายออนไลน์ เฟซบุ๊กขายหมี่กรอบขายขนมทุกอย่างแล้ว
ให้น้องเนี่ยมีเงินในการรักษานะครับแต่ตอนนี้นะขายของไม่ได้เพราะไม่ค่อยมีคนซื้อ
ที่สำคัญนะหมอนัดผ่าครั้งที่ห้าเดือนตุลาคมนี้
ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนไปให้หมอแล้วก็พาลูกไปผ่าตัด
ทีแรกหนูขายแค่มีกรอบอย่างเดียวนะคะหนูทำแค่มีกรอบอย่างเดียวหนูไม่ได้ไปรับของอื่นมาขาย
แต่ก็ต้องบอกว่ามีข่าวดีครับ เพราะว่าน้องออมสินได้รับการเป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์เป็นที่เรียบร้อย
น้องเนี่ยจะได้รับการรักษาฟรีแต่ว่าสิ่งที่พ่อแม่ต้องการคือเรื่องของรายได้
ก็ต้องกินต้องใช้จ่ายกันอยู่ ค่ารถในการพาลูกเดินทางไป
ตอนนี้สงสารลูกมากคือไม่มีเงินที่จะพาลูกไปรักษาครับ
แล้วเวลาน้องออมสินไปโรงเรียนเนี่ยเพื่อนไม่ยอมเล่นด้วยเพื่อนล้อ
มือผีเธอมือผีกลับมาลูกก็เสียใจต้องมานั่งปลอบใจลูกให้กำลังใจลูก
หัวอกคนเป็นแม่ครับไม่ต้องการอะไรมากอยากจะให้ลูกสาวหาย
ออกไปวิ่งเล่นเหมือนเด็กคนอื่นเธอเนี่ยวิงวอนขอแค่คนใจบุญ
อุดหนุนขนมเธอได้ไหมเธอขายหมี่กรอบเธอขายขนมรูปประทู
ช่วยซื้อเธอหน่อยแล้วเธอจะได้มีเงินพาลูกนั่งรถไปหาหมอ
แค่นี้พอใจแล้วนะสำหรับคนที่อยากจะช่วยอุดหนุน
ก็สามารถอุดหนุนได้สมทบเป็นค่าเดินทางนะฮะ
สามารถสอบถามได้กับเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้จดไม่ทัน
ก็ถ่ายแคปเอาไว้ได้เลยแล้วก็โทรไปหาคุณแม่น้องออมสินซะ
แล้วก็อุดหนุนเขาแค่ซื้อขนมเขาคนละห่อสองห่อเขาก็โอเคแล้ว
ไปอุดหนุนก็พอนะคะ อ่าก็ส่งกำลังใจให้ครอบครัวของน้องด้วยนะคะ นะครับ